กินล้างบาง
และวันนี้นะครับเรามากินล้างบางกันที่
ย่านเมืองเอกประทุมธานีนะครับ

น่ากินไหมครับพี่โดมครับ สุดๆครับพี่แจ๊ค
แล้วคืออร่อยสมกับที่แบบเขายืนยันไว้เลยว่า
ในชีวิตเนี้ยต้องมาลิ้มลองจานเนี้ยสักครั้งหนึ่งใน

เรายังคงพาคุณผู้ชมไปตามรอยร้าน

ซึ่งตอนนี้เราก็มาล้างบางกันที่ย่านเมืองเอก
สำหรับร้านแรกที่เรามาคือร้านเด็ด

ไปชมกันเลยครับผม

กับรายการกินล้างบาง

ผมก็ต้องรอเขาอีกเหมือนเดิม

พี่ครับ

วอร์มเสียงจะไปร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนครับ ใช่โอ้วอร์มเสียง โอ้ยมาแบบไอ้นั่นอะเขาเรียกว่าอะไรนะ ละครเวที
ดีกว่าครับพี่ครับ ครับผมแล้ววันนี้ผมก็ ได้

ปกรณ์ลำไว้ครับ แขกรับเชิญในวันนี้ ครับ อ๋อเอาก็คงไม่ใช่พี่อย่างนั้นนะ
มปกรณ์ลำโอ้โห จริงๆเชียว เออและนี่ก็คือนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับพี่ โอ้ยจริงๆเลย

โอ้โหถือว่าเตรียมตัวมาดีครับท่านผู้ชมครับ
และวันนี้นะครับเรามากินล้างบางกันที่
ย่านเมืองเอกประทุมธานีนะครับ

กินล้างบาง

ไป ร้านแรกในวันนี้
น้องแซคและพี่โดมอยู่ที่ร้านดัง
นั่นก็คือร้านขมิ้นกับปู
ร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนไทยฟิวชั่น
ตาดีและรสชาติอร่อยแล้ว
ภายในร้านก็ตกแต่งด้วยบรรยากาศสไตล์วินเทจ

ทำให้หวนคิดถึงบ้านและความสนุกแบบย้อนยุค
ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็น่านั่งไปหมดเลยครับ

ครับผม สั่งอะไรเพิ่มไหมครับพี่

หนีบนิ้วเหลือสามนิ้วเลย

เราอยู่ที่ร้านดังนะครับในย่านเมืองเอกนะครับผม

เอาผมอยากออกเดทกับพี่ไงเอาผมอยากออกเดทกับพี่ไง

ระหว่างที่เรารออาหารมานะครับผม

จ้องมองเธออยู่นาน
ตราบเท่าฉันกล้า และ
วก็พลันอุบตา
เมื่อเธอรู้ตัว
ซ่อนความจริงไว้เพราะกลัว
กลัวเธอจะรู้ความใน ทำไมอะ
เสียงพี่เพราะมาก เออเรา

เฉียบจริงๆครับเสียงของแขกรับเชิญของเราในวันนี้

นั่นก็คือเหล่าเมนูที่เราจะมาล้างบางกันที่ร้าน

มีอะไรบ้างไปชิมกันเลย
ดีกว่าพามพาม โอ้

รครับ เฮ้ยอ๋อคือมันเป็นแบบว่ามาจากทะเลอะไรอย่างงี้ป่ะ

เป็นหมูสับแล้วก็มีเรือด้วย

เราก็ ตั้งนาน
ออนี่ใครใครใครมาก็ทำแบบนี้ ครับผม ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ใส่ยูทูบเบอร์กรอบแล้วก็
ข้างในอะไส้แน่นมากอะดูดิเป่งๆเลยอะ

กรอบจริง อร่อยแล้วกรอบจริงๆทำมันดิแล้วมันไส้อะผักมารสชาติ
กลมกล่อมหอมกระเทียมพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย อ่าและที่
สำคัญนะครับน้ำจิ้ม รสดีมาก รสมากครับผม
กินแล้วเข้ากันเนาะ อืมมีความหวานอมเปรี้ยวนิด
พูดถึงอันนี้เป็นปอเปี๊ยะสุสาครแล้ว อันนี้อะไร
พี่ศักดิ์ ครับผม ครับ นี่แค่ออเดิร์ฟครับ ผมพี่ ดงครับ มาดูที่จุดเด่น
ของร้านนี้เลยครับผม ราดหน้าสุดสาคร จานเด็ดจานเด่นเลย
ครับนี่อ่าก็คือเป็นร้านทะเลมีแบบว่ากุ้งใช่แล้วก็มี
แล้วก็มีผัดผักต่างๆเนาะวัม นี่แล้วก็มาให้
ส้นเนี้ยเขาไปทอดจนมันกรอบกรอบแล้วเวลา มาทานมาโอ้ยกรอบมาก
ทานกับน้ำที่เป็นน้ำราดราดหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะแบบพอดีอะ
เส้นใหญ่คือจุดเด่นของของราดหน้า

อันนี้คือแบบ รสชาติน้ำราดหน้าเนี่ย

เมนูที่ทุกคนก็เคยกินนะ

ดูการจัดการนู่นนี่นั่นของเขา ดูเวอร์วังอลังการดี ใช่

เอาจริงๆแล้วร้านนี้มีแต่เนื้อปลาดุก เน้นๆจริง

แล้วเป็นเนื้อมันเป็นปุยๆเลยอะ

อืม คือ ถึงพริกถึงขิงความเป็นแบบ
แต่ว่าความปลาดุกฟูก็คือเป็นปุยๆเลย
และที่สำคัญนะผมว่ารสชาติกำลังพอดี

แก้มอะไรดีจ๊ะ ข้าว เออ เออ แก้มข้าว ข้าวสวยร้อนข้าวเหนียวร้อนๆอะจ้ำ เบ๊ะลงไป

อันนี้คือหลนปูม้า
แล้วที่จำเป็นต้องกินกับผักสดแบบนี้

เพราะว่าหนึ่งในผักสดในนี้คือขมิ้นอ่า

นี่คือหลนปูม้านะครับ

ถึงแบบพวกสมุนไพรหอมแดง

ยังไม่ได้กินเลยรู้สึกว่ามีความมันของกะทิ

นี่เอาเอาเอาขมิ้นขาววางไว้เลย

คือบ้านเกิดเมืองนอนของพี่โดมครับ
เป็นคนภูเก็ตครับ คนไทย

ปลื้อแบบนี้ ชับเย็ดนะ ชัดมาก ชับไม่มีแรงตายชับไหม ชับเย็ดคืออะไรวะมันมีแต่
โพะหรือว่าฉับเพรียหรือ ฉับ ฉับโพะฉับโพะ
รู้ อืมชอบเย็ดนี่เป็นประสาท
เลยดีกว่าครับ พี่โดม โอ้โห เป็นเมนูที่ผมร ได้ครับ เมนูต่อไปอันนี้ คือ
เขาบอกว่าวิธีการทำของเขาเนี่ยเขาจะเอาซี่โครงหมูอ่อนไอ้ที่แบบเป็นกระดูก ครับ

ซี่โครงหมูอบแล้วเป็นซี่โครงอ่อนอย่างเงี้ย

ลองเคี้ยวให้ดูหน่อย ผมเพิ่งไปถอนฟัน

ละเอียดไหมอันนี้คือเสียงซี่โครงหมู
ฟันผมละเอียดแล้วตอนนี้ ผมบอกเลยว่า

หอมเครื่องเทศมากๆ
แต่มันหอมเครื่องเทศด้วยความเหมือนอารมณ์แบบพะโล้อะเนาะ ใช่

บอกได้เลยว่าร้านดังของเราในวันนี้นะครับผม
ร้านขมิ้นกับปูนะครับบอกได้เลยว่า อร่อยเฉียบ พันนี้พี่บ้าว และร้านต่อไปนะครับผมเป็นร้านโดนครับผม บอกชื่อร้านได้ไหม ร่อยจังฮู้ ร่อย นี่
บอกชื่อร้านได้ไหม ชื่อร้าน ภัตตาคารบ้านทุ่งครับเราบอกว่าโดนใจพี่โดมแน่ๆครับผม ผมว่าไปเลยดีกว่า บอกไปเลยบอกไปเลย อะไปกันครับสำหรับใครที่แวะมาแถว

ประทานอาหารรสชาติแจ่มว
ได้เลยครับร้านอยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยรังสิต
เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
และวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ส่วนร้านโดนช่วงหน้าจะเป็นอย่างไรรอชมกันครับ กินล้างบาง คุณผู้ชมครับตอน
กันที่ภัตตาคารบ้านทุ่งร้านโดนแห่งย่านเมืองเอก
มีบรรยากาศร่มรื่น ทางร้านให้บริการอาหารหลากหลายชนิดในสไตล์ไทยจีน ที่ใครมาต่างก็บอกว่าประทับใจ
ในรสชาติราคาอาหารและการให้บริการกินล้างบางก็พลาดไม่ได้ที่จะมาโดนกันครับเชิญ โอ้ ย สุดๆครับพี่แซว้าวน่า กินไหมครับพี่โดมครับ
ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านพัฒนาคารบ้านทุ่งนะครับ
ร้านโดนนะครับในย่านเมืองเอกของเรานะครับผม
เฮ้ยคุณ คุณไหมแถวนี้ คุณไหมแถวนี้เมืองเอก น่ากินไหมครับ อะไรนะครับ ผมก็ไปไปมามา

ก็ไปร้องเพลงครับโอ้โฮถามพี่แทนโอ้โฮ
เออแต่น่ากินจริงๆ ครับ ครับ ได้ยินข่าวว่าพี่โดม เปิดค่ายใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ ใช่ครับผมมันจะ ต่อยว่า ค่าย เพลงครับ ค่าย เพลงเป็นค่ายมวย เป็นเพชรโชคโอ้ไม่ใช่ นะ ค่าย เพลง
ว้าว มีนักร้องไหมครับ มีเนี่ยเขาเพิ่งปล่อยไปแบบวงแรก
เป็นศิลปินคนแรกนะครับที่เออทางทีมงานแบบช่วยโปรโมทค่าย
อ้าวเหรอ ใช่ผมผมไม่เคยถามเลยผมจัดรายการมาเกือบยี่สิบเทปแล้วนะพี่
เอาไม่เคยถามเลยเหรอ ใช่ผมก็มีค่ายเหมือนกัน

เป็นคนถามให้เอาไหม มีค่ายด้วยเหรอครับวันนี้ มีค่ายอะไรบ้างครับเอาได้ได้ดิ มีค่ายครับผม

เดี๋ยวมาที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเมนูแรกให้พี่โดมแนะนำดีกว่า
เพราะว่าเป็นเมนูแบบออกจีนๆนิดนึงอะ ดูหน้าพี่พี่โดมแล้วเหมือนคนจีนเตะตา
ใช่ เอาจริงผมเป็นลูกครึ่งจีนครับผม

เอาจีนเฉยๆเลย

มันจะมีแบบเกาหลงเกาลัดอะไรพวกนี้นะครับ อ่า

ครับ เราเราเราคิดว่ามันเป็นเกาลัดแทน อืม

เคยกินแต่เห็ดละโงก เอ้าไม่รู้จักอีก อันนี้คือเห็ดอะไรครับ ไม่รู้จักอะ
อันนี้คือเห็ดอะไร เราเปลี่ยนเป็นรายการแบบว่าสอนวัฒนธรรม
ไม่รู้จักค่ะ
อันนี้ไงมันมีเห็ด หอมนะ มีเม็ดเกาลัดมี เม็ดมะม่วงหิ เห็ดหอมนี่

บัวเลยครับ มาเดี๋ยวสอนให้อันนี้เขาเรียกแปะก๊วยสีเหลือง แปะก๊วย อ่า แปะก๊วย อันนี้คือเต้าหู้ ไม่ใช่
อันนี้เป็นเนื้อไก่ไหมปึ๊บปั๊บปึ๊บ ปั๊บ ไก่ที่ไหนครับ อ๋อ มงคลฟาร์มเหรอครับ ไม่ใช่ไก่ ที่ไหนเลยนะครับผม ไก่ที่ฟาร์มผมเองครับ ใช่ครับ เดี๋ยว

ไม้ ได้รสชาติของน้ำเชื่อมอะ

ผมชิมแล้วนะ
คือจะบอกว่า ปกติอะ แปะก๊วยอะ ถ้าทำไม่ดีอะหมายถึงว่าไม่ผ่านกรรมวิธีที่ดีอะ มันจะขม ครับ
มีแบบสมหวังอย่างงี้ ถ้าเป็นในฝรั่งคือแบบ appetizer อย่างเงี้ยเข้าใจไหมเนี่ย โอ เคโอเค ออเดิร์ฟนี่คือได้เยอะมากครับผม เข้าใจครับ ผมโอ้ระดับ
ไอ้เผือกของเขาครับ มีความมัน
ริงเชียว หอมมัน หอม หอมเพื่อ
แนะนำอันนี้เลยครับคุณแซคอันนี้ คือ ออเดอร์ ออเดิร์ฟร้อน
ออเดิร์ฟ ร้อน มันมันไม่ร้อนนะครับ
ไม่เขาหมายถึงว่าแต่ละอย่างเนี่ยไปผ่านกระบวนการแบบผัดมาทอดมาอะไรอย่าง เงี้ย อ๋อ
ครับผมมันร้อนแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็กินเป็นออเดิร์ฟไปเลย ทานได้
ก็จะมีไข่เยี่ยวม้าไข่เม็ดมะม่วงหิมพานไส้กรอกนะครับ

แล้วก็ผัดผัดผักใส่กุ้งใส่เห็ดหอม

อ่านไปเถอะ อืม

อันนี้เป็นผัดผักหน่อไม้ฝรั่งนะครับ

กลิ่นกระทะหรืออย่างเงี้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ซึ่งอันนี้ผัดดีแล้วก็ซอสที่ใช้ก็ดี
เมื่อกี้คุณชิมแบบกระเพาะปลาผัดแห้งไปแล้ว ใช่
ต่อไปเรามาเจอแบบกระเพาะปลาน้ำแดงเนื้อ ปู อ่า ลองลองเป็นน้ำเป็นน้ำดูบ้าง
เดี๋ยวผมตักใส่ถ้วยให้ไหม ดีเลยครับนี่
นี่ นี่ เต็มถ้วยขนาดนี้ต้องกินให้หมดนะครับ น่าอร่อย มาก
ได้เอาไปเลยครับผมถ้วย นี้ครับผั ม ขอบคุณครบ ผมบอก
ครับ คุณเพื่อนคุณมา เอ้ยเรา
เราชิมพร้อมกันไหมเพราะมันเป็นเมนูเดียวกันไหม ชนไหม ปิ้ว อ่า นี่
ที่ต้องชมเลยนะคือกลิ่นปูอะ มันแบบเตะจมูกเข้ามาเลยอะ
ถ้าไม่รู้ว่าวัตถุดิบที่ใช้อะสดมาก กระเพาะปลาเขาชิ้นใหญ่มากนะครับ
เนี่ยดูดิสิ่งที่เขาใช้อะ กระเพาะปลาเขาดูใหญ่มาก น้ำแดงโอ้แต่น้ำแดงมันจะ
เมนูต่อไปกันเลยดี กว่าครับ ต่อไปดีกว่าครับนี่เลยจำเริ่มเทิม
นี่ คือ บ้านทุ่ง ปลากระ พง
ว้าวแต่เนี้ยมันถือว่าเป็นแบบซิกเนเจอร์ของที่ร้านเพราะว่าเขาใช้ชื่อแบบชื่อร้านมาใส่

ผมกินกันเลยครับมา

ปลาที่ใช้อะสด แล้วก็ เขาเอาไปทอดจนมันแบบพอดีอะ
ไม่ได้กรอบเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบอ่อนเกินไป

ครับผมคือหอมมากที่เป็นเนื้อปลา

มีความนุ่มข้างในแล้วก็มีความหวานหวานฮะ

เขาใช้คะน้าที่แบบเป็นส่วนที่แบบเป็นยอดๆแล้วก็อ่อนๆ
นี่นะก็ต้องแบบว่าเอาให้ครบสูตรเนาะ
หอมนิดนึง ปึ๊บอย่าง นี้ น้องเห็ด หอม

ทำให้กลิ่นเป็ดมันดูแบบไม่สาบ

จริงแล้วพอมันเจอซอสก็รสชาติดีอะกลมกล่อมไปใช่

เอาจริงๆนะจานเนี้ยวางไว้นานแล้วอะเพราะมันเป็นชามสุดท้ายที่เราชิม

น้ำซุปมีความเข้มข้นมากๆมีความเผ็ดเปรี้ยวหวานครบทุกรสชาติ
ครับท่านผู้ชมครับและสำหรับใครที่แบบอยู่ในย่านแบบเมืองเอกนะครับผม
ท่านผู้ชมครับช่วงตลบหลังครัวรัว
หลิวภารกิจของพวกเราจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับผม
ภารกิจในวันนี้มีชื่อว่าออเดิร์ฟไข่ร้องลั่นทุ่ง
โดยกติกามีว่าทั้งคู่ต้องช่วยกันรังสรรค์เมนูออเดิร์ฟ
สไตล์ของตัวเองหนึ่งจาน
โดยต้องเป็นวัตถุดิบที่ทำมาจากไข่ไก่เท่านั้น
หากเมนูนี้อร่อยโดนใจคุณเจ้าของร้านคุณผู้ชม
ก็จะได้รับส่วนลดราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าอาหารทันที
แต่ก็มีข้อแม้ว่าในระหว่างการปรุง
เพื่อไม่ให้เสียชื่อนักร้อง
ทั้งสองคนจะต้องสื่อสารกันด้วยเพลงเป็นระยะระยะ
มาดูกันครับว่ารสชาติกับเสียงเพลง

เมนูแรกที่เราจะทำ จะทำ

ขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูและอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง ไม่เอาแล้วไม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีอีก

นี่คุณเริ่มหั่นไข่แล้วเหรอ เอาน้ำยำใส่ลงไปเลยกี่ช้อนดีจ๊ะ ใช่ เอาสัก

ผมว่าน่าจะเผ็ดอยู่นะครับ เราต้องใส่อย่างนี้ก่อนนะ
หอมหัวใหญ่อะหอมหัวใหญ่ อ่าใส่หอม
เราก็จะใส่ อ่านี่เลย

มา โอ้ยคือแบบน่าน่ารับประทานมากครับ

ยำไข่ดาวของเรา ครับ

หั่นแบบอารมณ์แบบไข่ดาวเมื่อกี้แต่ว่าเอาแบบเล็กๆก่อนก็ได้
ได้ครับผมแล้วเดี๋ยวพี่โดมจะเอาผักมาลองลองลองลองมาจัดให้ ได้จ้ะ

โอ้ยฉันต้องถูก สลัดสลัดสลัด ใจหายและใจหายฉันอย่างเงี้ยไม่ทนเฮ้ย เอ้ยเอ้ย
ตัว โอ้ยฉันต้อง ถูก แล้วมันต้องเฮ้ย สิทธิ์
ใส่อันนี้ได้ปะ น้ำปลา ใช่เหรอ แน่ ใส่ปะ พี่จ๋าบอกว่าจะมาขอมัน
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว ผมว่าไม่จำเป็นละมั้ง ไม่ใช่เหรอ
ไหม แน่สิ หรือ
จริงหรือ จริงสิ
นี่เสร็จแล้วสลัดไข่เจียว

เอาจริงคือไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้ว ไม่ได้เรา กินเลย
จัดจานก่อน อันนี้มีอันนี้ด้วย

เฮ้ยมีอันนี้ด้วยเม็ดอะไรเนี่ยเม็ดอะไรเนี่ย

แล้วโหลยเกลือนิดหน่อย

ไม่ใช่เกลือน้ำตาล ใช่ครับ

มาถึงออเดิร์ฟอันที่สี่ที่แบบช่องว่างอยู่วันนี้ครับผม
มันคือไข่ม้วนญี่ปุ่น

แล้วแต่พี่ สองฟองก็ได้

แล้วเราก็ตีแต่ว่าก่อนจะตีเราต้องใส่

แล้วก็ใช้คนจูดไม่เป็นเอามาจูดอะ

ที่มันเล่นกับไฟ ไฟ

มาถึงเมนูสุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างครับ
บาย อ่าเหนื่อยไหมครับพี่ ที่ใจก็เหนื่อยไหมสิ่งที่เธอทำอยู่ พี่แซคเหนื่อยไหม

เออ

ได้ได้ได้ ผัดให้หอมเด้อ
อยากให้ทีวีของคุณมีที่รับกลิ่นจังเลยครับ
เวลารายการอาหารนะชอบพูดอย่างนี้ ไอ้ ไม่มี อ้าว อ๋อนั่นแหละครับ
ก็ เฮ้ย

คุณแซคว้าว โอ้โห เนี่ย

เดี๋ยวเรามามาแต่งช่วงกลางๆกัน

ออเดิร์ฟสี่ไข่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว

แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเมนูนี้ไปให้ทางเจ้าของร้านภัตตาคารบ้านทุ่ง

ผมเราอยู่กับคุณไม้นะครับ เจ้าของร้าน
หน้าตาก่อนเป็นไงบ้างครับ ก็ดีค่ะ สวยค่ะ น่าจะขายที่ร้านได้นะคะเนี่ย เอ้ยผม วิ เอาดีกว่าอย่าง
ดีกว่าให้คุณมายลองชิมเลยคุณมายอยากชิมอะไร
แบบเลือกมาสัก อย่างก็ได้ค่ะ อืมมะม่วงหิมพานต์ละกัน

อืมแซ่ บนะเนี่ย โอเคไหมรสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดลงตัว

ถึงเวลาคุณมายตัดสินแล้วครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน

ผม ผ่านค่ะ เฮ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชม

เด็ดโดนใจแน่นอนครับท่านผู้ชม เด็ด

ภารกิจสำเร็จแบบนี้คุณผู้ชมเพียงบอกว่า
มาจากรายการกินล้างบางจะได้รับส่วนลดพิเศษ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทันที
สำหรับค่าอาหารไปเลย
สิทธิพิเศษแบบนี้มีถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้น
ต้องขอขอบคุณพัฒนาคารบ้านทุ่งร้านอาหารอร่อย
บรรยากาศร่มรื่นบริการประทับใจ
ราคามิตรภาพในหมู่บ้านเมืองเอกข้างโรงเรียนเซนต์โยเซฟเมืองเอก
เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง ห้า ทุ่ม ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
อย่าพลาดที่จะมาล้างบางกันนะครับ
แล้วก็มาถึงร้านเด็ดแห่งย่านเมืองเอก
ร้านลับที่บอกเลยว่าเราภูมิใจนำเสนอ
แถมแถมแถม
ที่นี่บริการอาหารซีฟู้ดแบบสไตล์ไทยปนจีน
เหล่าวัตถุดิบจากทะเลสดที่ปรุงรสชาติด้วยความละเมียดละไมกลมกล่อมถึงขีดสุด
โดยเฉพาะเมนูปูผัดผงกะหรี่ที่ใครบอกว่าเรื่องชื่อลือชา
จนต้องมาลิ้มลองสักครั้งในชีวิต
โอ้โห และร้านนี้ก็มีนามว่า นิรนามครับผม

โอ้หลวงพ่อทองเหนื่อย
มันว้าวขนาดนี้เพราะว่านี่เป็นร้านที่เอาจริงๆนะ พี่แซคครับ

อย่างที่บอกว่าที่เป็นเป็นร้านที่เอ่อเราได้ยินชื่อเสียงมานานแล้ว แล้วก็อยากมาท
อะวันนี้มีทั้งหมด ห้า เมนูมาให้ได้ได้ชิมกันนะครับ เริ่มมาอาจากข้างหน้าผมนี้เลยนะครับ ครับ ผม
นี่คือปลาเต่าเต้ยนึ่งบ๊วย

ใช่ก็เป็น เป็นปลาที่แบบหายากอืม
ใช่ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลากระพงสามรส

ต่ออันนี้ อันนี้ก็คือเอาจริงๆก็คือว่าพอเขาเอากุ้งแม่น้ำมาเผาใช่ไหม
กล้ามกุ้งเนี่ยเขาจะมาผัดกับ ถั่ว หวานถั่วหวาน
อันนี้ก็จะเป็นเมนูถั่วหวานกาม ครับผม
ผ่านไปแล้วนะครับผมกับผลงานเพลงกุ้งแม่น้ำเผานะครับ
เพลง ถั่ว หวาน กับ กุ้ง ถั่วหวาน ผัด ก้ามกุ้ง
ครับแต่ว่ามาถึงซิกเนเจอร์ดิสต์ที่นี่นะครับ
ที่เป็นแบบจานที่เขาบอกว่าอย่างที่บอกไว้ว่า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

เซตมาตรฐานเลยว่า อันเนี้ยคือแบบอย่างเงี้ย เออ
ถ้าไม่ดีมากกว่านี้

ฟังว่ามีลูกค้าเข้ามาแล้วก็เขาไม่ทานข้าว
แต่อยากทานเมนูนี้จะทานกับอะไรดี

ก็เลยกลายเป็นแบบเส้นหมี่เตี๋ยว

ครับ อันนี้คือปลาเต่าเต้ยนึ่งบ๊วยครับผม

อาหารจานหรูปลาเต๋าเต้ย
ที่ใครก็ว่าเป็นสุดยอดของปลา
เนื้อปลาสดนุ่มละมุนลิ้น

นึ่งกับบ๊วยจนหอมฟุ้ง

โหอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อของร้านนิรนามครับผม

ตอนแรกผมไม่คิดว่าเป็นบ๊วยนะ

มีความหวานๆมีความเค็มๆของบ๊วยด้วยนะ

ไซส์ อ่า อื ไซส์ ไซส์ของปลากำลังพอดี
แล้วก็นึ่งอะได้พอดีมากๆ

แก๊ส เปลือง แก๊ส ไม่ไม่ได้ ครับผมมัน จะแข็ง มาถึงเมนูต่อไปกันดีกว่าครับเมนูนี้คือ

น้องรักของพี่พี่ก็จะให้ตัวใหญ่อย่างนี้เลย
ทำไมทำไมทำไมมีแต่คนรักเรา
เนี่ยแล้วมันแบบด้วยความด้วยความสดของมันอะ
เนื้อยังยังแบบติดกันเป็นมัดๆ
มานี่ครับกุ้งแม่น้ำเผานะครับผม
หยอดด้วย มันกุ้งเยิ้มๆนะครับผม มันกุ้งเยิ้มๆเลย
ตามด้วยนี่ครับน้ำจิ้ม
เนื้อกุ้งคือแบบสดมากครับ หอมเนาะ หอมถ่าน แล้วเนื้อกุ้งมันเด้งหวานสด อะ
เราเจอกุ้งแม่น้ำเผาไปแล้วต่อไปอันนี้เป็นผลิตผลส่วนหนึ่งจากกุ้งเหมือนกัน ครับผม

ถั่วหวานสดแสนกรุบกรอบ
ผัดกับกล้ามกุ้งตัวโต
ฝีมือการผัดของเชฟเจ้าของร้าน
เมนูนี้นวลลิ้น
และเคี้ยวเพลินสุดๆไปเลย

คือถั่วหวาน คือมีความกรอบมีความหวานมากจริง

น้ำซอสของเขาอะ ก็จะมีแบบความหวานๆของน้ำผักออกไปนะ จริง ใช่ครับ
ยวมี เค็ม คิดว่าสามรสมีรสอะไรบ้าง ไม่เอารถกระบะรถเก๋งอะไรนะไม่เอานะ
อะมาชิมกันดีกว่าครับท่านผู้ชม เอาเลยครับคุณแซคเอาเลย
น้ำซอสของเขาเด็ดจริง มันจะมีความเปรี้ยวหวานเค็ม
ประมาณนั้น ใช่ครับอืมอร่อยจริงกรอบมาก สามรส
อืมอืมอันนี้คือแบบเหมือนอารมณ์แม่ทำให้กินที่บ้านอะ

เด็กอะเด็กน้อยก็ทานได้นะมันไม่เผ็ดมากจนเกิน ไป มันไม่ได้เผ็ดมาก ใช่
จะบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่รสชาติอาหารแล้วก็คุณภาพของวัตถุดิบแต่ละอย่างมันสดครับผม
และได้คุณ ภาพจริงๆเพราะว่าเจ้าของร้านก็คือคุณแม่เนี่ย อืม
เขาเป็นคนไปจ่ายตลาดเอง แล้วก็ ซื้อของวัตถุดิบเลือกเองกับ มือ ใช่ อ่า
แล้วก็มาทำเองบรรจงทำเองทุกจานในร้านนี้
บอกเลยว่าคนที่ทำกับข้าวเองแล้วก็ไปซื้อวัตถุวัตถุดิบ เองเนี่ย วัตถุดิบ
เขาจะได้ตามใจที่ตัวเองต้องการ

เพราะฉะนั้น ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้พวกเราสองคนก็ทานมาทุกเมนูแล้วนะครับ

บอกได้เลยว่าร้านเด็ดในวันนี้นะครับร้านนิรนามซีฟู้ดนะครับ
โอ้ยทุกอย่างอร่อยเฉียบ
เป็นไงบ้างครับพี่โดมวันนี้ที่ไปกินล้างบาง

การได้แบบมากินแบบเยอะแบบนี้แล้วก็ไปกินร้านอร่อยทั้งนั้น
แล้วก็มากินกับเนี่ยน้องแซกด้วยสุด ยอดผม
ผมเชื่อได้เลยว่าเทปนี้นะครับท่านผู้ชมที่ได้ดูรายการกินล้างบางนะครับผมครับ
ได้ทั้งความอิ่มแล้วก็ความสนุกสนานอย่างแน่นอน
เขาเรียกว่าเป็นการอิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหาร
เอ อ เชียบอ่า และวันนี้แน่นอนครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่โดมนะครับผม
ขอบคุณเช่น กันครับ ผม ยินดีมากครับขอบคุณเช่นกันครับ ที่มา ร่วมรายการกิน ล้างบางกับพวกเรานะครับผมครับผม
ครับท่านผู้ชมครับและในครั้งหน้านะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ
ไปร้านอาหารที่ดังเด็ดโด่งที่ไหนและแขกรับเชิญจะเป็นใคร
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมและวันนี้เวลาหมดลงไปแล้วนะครับผม
บางใสร้านใสที่ว่าเด็ด เมนูไหนที่ว่าแซ่บ
เราจะตะลุยกินให้ถึงที่ ตามไปกินให้หมดบ้าน
ในกินล้างบาง
นามตั้งอยู่ในหมู่บ้านเมืองเอกซอยเอกทักษิณสองเลี้ยวเข้าซอยไปนิดเดียวทางจะโค้งบังคับให้ไปทางซ้ายก็จะเห็นร้านนิรนามอยู่ทางขวามือเป็นห้องชั้นเดียวสีขาวเปิดให้บริการวันอังคาร
ถึงวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์
และในวันนี้ทั้งสองหนุ่มแซคโดมก็กินล้างบางสามร้านดังเด็ดโดน
ทั้งสิ้นจำนวนสิบหกเมนู
ครั้งหน้าเรามาดูกันว่าแซคจะไปล้างบางที่ไหนกับใคร
แล้วพบกันใหม่ครับ

ทำไมตาเป็นแบบนั้นครับ
ชาตาตั้งไง
กินล้างบาง